เหมือนกันกับเหตุการณ์นี้นอกจากสติแล้ว
เรื่องของสุขภาพของคนขับรถสำคัญมาก

เหตุการณ์นี้รถคันหนึ่งเหมือนเขาหลับในเหมือนกันครับ

สุดท้ายคนขับโดนไฟไหม้เกรียมเสียชีวิตคารถเลยนะครับ
พอชนปุ๊บแน่นอนคนขับเขาก็บาดเจ็บจนหมดสติไปเนอะ ไม่วอดทั้ง

ใช่ค่ะ กว่าดับเพลิงจะมามันก็สายเกินไปแล้ว
พุ่งชนท้ายรถพ่วงยี่สิบสองล้อครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนสะพานต่างระดับนะฮะ

ในพื้นที่อำเภอปากเกร็จจังหวัดนนทบุรี
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่าไฟลุกไหม้แบบนี้เลยนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพชัยพฤกษ์ก็เข้าไปตรวจสอบ
พร้อมกับดับเพลิงของเทศกาลเทศบาลบางพลับ
รถน้ำหนึ่งคันเร่งฉีดน้ำใช้เวลายี่สิบนาที
ไฟก็ดับแต่แน่นอนนะครับ ในรถช่วยไม่ได้
คนขับเป็นผู้ชายครับคือยังไม่ทราบชื่อหรอก
รู้แต่ว่าเป็นผู้ชายเพราะว่าเขาถูกไฟไหม้เกรียมไปแล้วนะ
ระบุตัวตนไม่ได้รถเองก็เสียหายทั้งคัน

ส่วนคนขับรถพ่วงคือนายสายอายุสี่สิบสองปี
เขาก็ยืนรอให้การอยู่นะครับ
เขาเล่าแบบนี้เขาขับรถบรรทุกมาข้างหลังเนี่ยคือขยะนะ
มาจากสายไหมปลายทางจะเอาไปที่บ่อขยะที่นู่น

ระหว่างทางก็กำลังเร่งเครื่องขึ้นสะพานต่างระดับ

สักพักเสียงตุ้มอยู่ข้างหลังไม่รู้อะไรมากระแทก
ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยไอ้พ่วงของเขาที่บรรทุกมามันหลุดหรือเปล่า
ก็เลยจอดรถปรากฏว่าโอ้โหรถมาชนไฟลุกไหม้แล้ว
แล้วเขาเห็นอะไรรู้ไหมเห็นแขนคนขับหลุดออกมาด้านนอก
แล้วแป๊บนึงไฟมันลุกไหม้เลยแต่เขาช่วยไม่ได้ไง
ถูกไหมเนี่ยนี่เห็นไหมเห็นแขนไหมนี่ฮะ
แล้วก็โดนไฟไหม้เสียชีวิตคาตาอย่างนั้นเลยครับ โอ้โห
ก็เลยเข้าซ้ายจอด ครับรถวิ่งอยู่ครับ อ๋อรถวิ่งปกติ
แล้วถูกจะกระแทกข้างหลังเหรอ ครับกระแทกปุ๊บผมนึกว่าหางผมหลุด
แล้วก็ลงมาดูผมก็เลยแอบซ้ายแล้วก็ลงมาดู
แล้วตอนนั้นเห็นเป็นไงบ้าง เห็นผมก็เห็นแขนคน อยู่ข้าง
มากี่คนเห็นไหมผมก็มองไม่ชัดครับผมเห็นแขนคนหนึ่งอยู่
คือคนขับเหรอครับอ๋อเห็นคนอยู่ตอนนั้นยังมีลมหายใจอยู่ไหมหรือว่าไม่เห็นแล้ว
ก็ยังไม่เลือกผมก็ดูอยู่เฉยครับ
โอ้โหคนขับก็ไม่ไม่มั่นใจว่าตอนที่เห็นเขาเขาหมดสติไปแล้วหรือเขายังมีมีแบบสติอยู่ก็ไม่ทรา

ว่าคือคนขับรถบรรทุกเองก็ไปช่วยไม่ได้เพราะไฟไหม้อยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายเนี่ยก็สันนิษฐานว่าคงจะหลับในครับแล้วก็ไปชนท้ายรถพ่วง
แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ยังระบุตัวตนไม่ได้
เพราะว่าต้องส่งให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ตรวจสอบ
แล้วก็ต้องตามหาญาติต่อไปว่าคนเสียชีวิตเป็นใคร
อันนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเกิดขึ้นจากเรื่องของการหลับในนะครับ